อายุหกสิบเก้าก็ใช้แพรโฟมถ่อแพรโฟมไป
ปรากฏว่าพลาดตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็คนไปพบศพว่าลอยอืดอยู่ในเนี่ยค่ะคลองส่งน้ำ
ที่จังหวัดนครนายกนะคะพบศพเมื่อเช้านี้เองตำรวจภูธรองครักษ์ไปตรวจสอบค่ะ
ศพลอยอยู่ในคลองยี่สิบสี่หมู่แปดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
อย่างที่เห็นค่ะนี่คลองส่งน้ำขนาดใหญ่ก็นำศพขึ้นมาแบบนี้นะคะ
น้ำตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าความกว้างสักประมาณยี่สิบเมตรได้น้ำลึกค่ะ ครับ
ศพลอยคว่ำหน้ามานะคะแล้วก็ขึ้นอืดแล้ว ในพงหญ้ามีรองเท้าแตะของผู้ตายวางอยู่ริมคลอง
ห่างออกไปก็มีแพรโฟมค่ะ แพรโฟมยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะ
กว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรหนาประมาณสองนิ้วได้แล้วก็มีไม้ไผ่ยาวประมาณสองเมตรลอยอยู่ตรงนั้นด้วย
กู้ภัยช่วยกันนำศพขึ้นมานะคะผู้เสียชีวิตคือนางสาวสงัดคุ้มสมบัติอายุหกสิบเก้า
ตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรค่ะจากการประเมินเบื้องต้น
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงนะคะน้องสาวของผู้ตายค่ะ
นางสาววิเชียนคุ้มสมบัติอายุห้าสิบแปดปีเล่าให้ฟังว่าผู้ตายทำงานเป็นคนสวน
อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอองครักษ์บ้านก็อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
ทุกครั้งจะใช้แพร่โฟมทอข้ามคลองกลับบ้านช่วงเย็นเมื่อวาน
ผู้ตายบอกว่าเดี๋ยวจะข้ามเอาอาหารไปให้แมวหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับมานะ
นี่ค่ะแพรโฟมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเพื่อที่จะไปซื้อของที่ร้าน
แต่พอพูดแบบนี้ออกไปปุ๊บไม่กลับมาอีกเลย
ก็เลยออกตามหากันนะคะจนสุดท้ายพบว่าเสียชีวิตอยู่ในคลองนะคะ
ว่าผู้ตายคงจะถ่อแพร่โฟมข้ามคลองแล้วอาจจะพลัดตกน้ำ
แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไม่มีใครเห็นด้วยก็เลยไม่มีใครช่วย
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
เขาข้ามไปเอาข้าวให้แมวเขาก็ที่เขาก็พูดว่าไปซื้อเหล้ามากินกักเลย อะหนูไปทำงาน หนูกลับมาหนูก็ไม่เจอเขา โอเคแล้วก็หายตัวไปตั้งเมื่อไหร่ครับ ตั้งเมื่อวานห้าโมงเย็น แล้วเช้าก็มาเจอ บ้านเขาอยู่ฝั่งโน้นแล้วฮะ ฮะห้าโมงเย็น จ้าฝั่งโน้น หลังตำรวจคุยกับญาติ

ของผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะญาติก็ไม่ได้ติดใจใน
สาเหตุการเสียชีวิตก็เลยมอบศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อค่ะ ครับ